เป็นคู่แข่งกันเองซะแล้วแล้ว

การบริหารพักย้ายออกไปกันเยอะเหมือนกับว่าตอนนี้พลังประชารัฐ
กำลังอาจจะเพลี่ยงพล้ำรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร

นายกรัฐมนตรีถือเลิกทำงานวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทำบุญต้อนรับปีใหม่ถือเป็นปีที่เก้าบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จะต่างกันเพียงปีนี้พี่น้องสองป่อแห่งบูรพาพยักษ์
ทั้งปประวิตรวงสุวรรณและปประยุทธ์ต้องกลายมาเป็นคู่แข่งกัน
ในสนามเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วนี้
แม้ทั้งสองคนจะยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีอะไรทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขาดสบั้นลงไปได้
แต่ภาพที่สะท้อนให้เห็นก็พอจะตอบได้ว่าไม่แนบแน่นเหมือนเช่นเคย ท่านนายกจะเหวงเหวงไหมคะไม่มีลุงป้อมเดินคู่ในทางการเมืองอะค่ะ คือใจมันถึงใจอยู่แล้วนะก็เรื่องอื่นก็คือเรื่องอื่นการเมืองก็ว่ากันไปผมก็
เมื่อการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในสนามแข่งขัน
พลังประชามรัฐก็เช่นกัน
จึงต้องรีบปรับกระบวนทัพกันใหม่
นายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพักยอมรับ
เมื่อมีสอสอและกรรมการบริหารพักลาออกไปหลายคน
จำเป็นต้องแต่งตั้งทดแทน
พร้อมดึงนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเข้ามาเสริมทีม
ขณะเดียวกันส่วนตัวเห็นควรเสนอชื่อพลเอกประวิทย์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ในนามพรรคเพียงชื่อเดียวเท่านั้นเพื่อความเป็นเอกภาพ คนเดียวคือท่านพลเอกประวิตรใช่ไหมครับ ก็เราคงมั่นใจอย่างนั้นก็ก็คงจะต้องอยู่ที่กรรมการบริหารแต่ถ้าถามส่วนตัวนะ ก็ ถ้าเป็นเอกภาพมันก็คงคนเดียวเป็นเอกภาพที่สุดนะแล้วเราก็จะได้
มั่นไปในทิศทางเดียวนะครับ เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล

ตอบเพียงแต่ว่าพักไหนทำเพื่อชาติเพื่อประชาชนให้อยู่ดีกินดีเราคงไม่มีปัญหาอะไร
เหตุผลลึกที่ทำให้พี่น้องสองปอมีอันต้องแยกกันเดิน
ส่วนหนึ่งก็มาจากพี่ใหญ่ต้องการผลักดันให้พลังประชามรัฐเป็นพักการเมืองที่ไร้ขั้วไร้สี
ขณะที่น้องเล็กยังเชื่อมั่นในคั่วอนุรักษ์นิยมมากกว่า
คำตอบสุดท้ายจึงขึ้นอยู่กับตัวเลขของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลังเลือกตั้ง
แต่ไม่ว่าใครจะสร้างกระแสหรือยิงกระสุนเข้าเป้าแค่ไหน
แต่ถ้าพี่น้องสองปอเปิดหน้าแย่งเค้กจากเค้กก้อนเดียวกันก็มีโอกาสพังทั้งคู่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน